ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพ
นางสาวปลายฝนอ่ำสริกา รอปภสาววัย ยี่สิบ ปีที่ผูกคอตายในห้องเช่าในพื้นที่กรุงเทพไปเรียบร้อยแล้ว
นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอเคยวาดรูปเหมือนนายรัฐมนตรีแล้วก็มีการระบายเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ
แต่ความจริงแล้วก็ปรากฏแล้วว่ามันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นระหว่างเธอกับ แฟนนุ่มคนปัจจุบันที่ทำงานรปภด้วยกันนะฮะ
วันนี้ญาติญาติได้นำเท่ากระดูกของนางสาวปลายฝนไปลอยอังคารที่แม่น้ำบางปะกงนะครับ
ก็ไปติดตามดูบรรยากาศมานะฮะ บ้านของนางสาวปลายฝนเนี่ยที่ตากับยายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
อยู่ที่ตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกลจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ญาติญาติก็เลยนำเท่ากระดูกไปลอยอังคารในแม่น้ำบางประกง
ลุงของน้องปลายฝนนะฮะซึ่งชื่อเล่นชื่อเกรดนะ
ปลายฝนเนี่ยบอกว่าต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยกันนำเสนอข่าว
พิสูจน์ว่าเงินเยียวยาห้าพันบาทเนี่ยปลายฝนได้มาแล้ว
และสุดท้ายแล้วใครเป็นคนเอาไปตอนนี้เรื่องกระจ่างแล้ว
ก็ขอขอบคุณคนไทยทุกคนที่เป็นห่วงครอบครัวของปลายฝน
หลังจากเสร็จงานศพหลานสาวขอให้เชื่อมั่นว่า
เงินบริจาคที่มีเข้ามายังตากับยายของปลายฝน
เพื่อให้เลี้ยงดูลูกชายวัยแปดเดือนของปลายฝน
ชื่อน้องต้นกล้าเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ครอบครัว
จะจัดการให้โปร่งใสที่สุด พรุ่งนี้จะนำบัญชีของ
ในพรอ่ำสริกาวัยหกสิบเก้าปีตาของนางสาวปลายฝน
อัปเดตดูว่ายอดเงินบริจาคเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่
หลังจากนั้นนะครับญาติญาติยืนยันว่า
จะนำเงินทั้งหมดไปฝากเป็นบัญชีให้กับเด็กชายต้นกล้า
เพื่อเอาไว้เรียนหนังสือเอาไว้กินไว้ใช้จนโต
ส่วนเรื่องมูลเหตุแห่งการผูกคอตายหรือว่าถ้าจะทางคดีความอะไรต่าง
ก็แล้วแต่ทางครอบครัวของนางสาวปลายฝนจะปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องในการติดตามดำเนินคดีของตำรวจสอนอเพชรเกษม
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ห้องเช่าที่นางสาวปลายฝนผูกคอตาย
นายวิชัย แฟนของนางสาวปลายฝนจนถึงวันนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้นะครับ
ของนางสาวปลายฝนบอกว่าโทรไปยังไงก็ไม่รับสาย
ซึ่งทางญาติก็เลยคุยกันแล้วว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก็ปล่อยไปนะ
ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวอะไรแล้วนะครับปลายฝนเองก็เผาไปแล้ว
ลอยเท่ากระดูกลอยอังคารไปแล้ว
จากนี้ไปให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการต่อเรื่องมูลห่งมูลเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ขอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการต่อไป
เนี่ยว่าไม่มีคือตรวจสอบได้เราจะทำให้นั่นน่ะถ้าไม่มีหน่วยงานในหรือน้ำเภอหรือทาง พม มาดู
เราก็จะไปตามเชิญนายกอบต และผู้ใหญ่มาถ่ายรูป
มาดูมาให้เป็นสักขีพยานแล้วก็เราก็จะแจ้งให้สื่อมวลชนให้น้องรับรู้ว่าเอาไปลงมันไม่ คลุมเครือ

ส่วน น้องต้นกล้าวัยแปดเดือนลูกชายของนางสาวปลายฝนนะครับ
วันนี้คุณยายก็เลี้ยงดูอยู่ที่บ้านนะฮะที่คุณศักดิ์สิทธิ์ไปหามาเนี่ย
ยายก็ไกลเปรย์นะฮะนี่เหรนแล้วเลี้ยงดูเหรนแล้วนะครับ
เพราะว่าปลายฝนนี่เป็นหลานสาวเพิ่งป้อนนมเสร็จก็กำลังหลับเลยนะครับ
ยายยืนยันว่าจะดูแลเหรียญให้ดีที่สุดนะครับแม้ว่าร่างกายเนี่ยจะไม่ค่อยไหว
แล้วก็ตามส่วนคุณตานะฮะตาบอกว่าวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ไม่ไหวจริง
ค่ะ สี่ห้าวันที่ผ่านมาช่วงงานศพของปลายฝนหลานสาวเนี่ย โอ้โหก็งานหนักเหลือเกิน
วันนี้ก็เลยค่อนข้างจะอ่อนเพลียนะฮะเลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะนักโทษที่แหกคุกจากเรือนจำอำเภอสว่างแดนดิน
จังหวัดสกลนครนะคะที่เป็นนักโทษคดียา